มีผู้ชายคนนึงอ้างว่าเป็นร่างทรง
ปู่พญาศรีนินนาคาราช
แล้วก็ทำพิธีให้กับลูกศิษย์ที่เป็นผู้หญิง
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังภาษาของเขาเขามีการท่องคาถา
เขาบอกว่าเป็นภาษาเทพ
แล้วคุณผู้ชมลองฟังเสียงร้องของเขา
เขาบอกว่าเสียงที่เขาร้องออกมาแบบนั้นคือเสียงร้องของพญานาค

วันนี้เจ้ากับพวกทุกอย่างก็อภัย
สารแห่งจิต มาได้
ขันติขันติปา
นี่ค่ะเขาบอกว่าเป็นเสียงร้องของพญานาค
อากอะไรเนี่ยหรอ อักอักคักคักอะไรเนี่ย อ๋อ ใช่ อันนั้นคือภาษาเทพ

เหมือนกับทำพิธีให้กับผู้หญิงคนนี้ใช่ค่ะ
ทำพิธีให้กับผู้หญิงคนนี้แล้วเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เป็นลูกศิษย์ลูกหา
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นนาคบริวารของเขาจุติจากเมืองบาดานมาโลกมนุษย์
ที่ว่าหากันมาเจ็ดพันกว่าปีใช่แล้วเหมือนกับเป็นการอวย
รเวลาอวยพรก็ต้องใช้ภาษาเทพ แล้วก็แผดเสียงบอกว่าเป็นเสียงพญานาค
โอ้โหนี่นี่ใช่ใช่เสียงนี้คุณผู้ชม
นี่โอ้โหแต่สุดท้ายเดี๋ยวลองดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะในช่วงเวลาของการทำพิธีนะคะเหมือนกับว่าเขากอดกันร้องไห้ด้วยนะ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

และก็มีคนบางกลุ่มบางส่วนเขาก็เชื่อของเขานั่นแหละ
ใช่แล้วเราก็จะหาคำตอบให้ว่าการอวดอ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
มันถือว่าเป็นความผิดหรือไม่จะเอาผิดอะไรเขาได้บ้างไหม
คือการทำพิธีลักษณะแบบนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นพระ
หรือเป็นอะไรเขาแค่บอกว่าเขาทำพิธีให้ได้
แล้วคนที่ไปหลงเชื่อก็ไปขอพรก็มีไปขอโชคขอลาบก็มี
เนี่ยค่ะไปขอกันหลายอย่างมากคนที่เชื่อคนที่เป็นลูกศิษย์ก็มีเยอะ
คือมีคลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาไปขอให้ผู้ชายคนนี้
เข้าทรงปู่พญาศรีนินนาคาราชแล้วก็มีการสดผ่านเฟซบุ๊ก
ขอโชคลาภ ใช่ค่ะ แล้วก็โอ้ยมาประทับร่างจริง นี่เหรอฮะ นี่นี่นี่นี่ เหรอ
แล้วก็แผดเสียงอีกแล้วเห็นไหม คุณเขียนมาสอน

เชิญปูลงประทับร่างแล้วก็นิมนต์ปูเลยครับ เออน้องของ

ขันตุขันขันเทเกกะ บาดานเตยะนะขันขะขะตุบะบัง สัจจะนะขันเตเอตะยะนังมนุสสากายะนานะ
ของบาดาล พุทธองค์มีกรรมเป็นแดนเกิด ก็เกิดด้วยพิภพแห่งจักรวาล
กายะนี้แห่งทิพย์ไม่มีวันดับแต่สังขารมนุษย์
ไม่ถึงร้อยชันตา
Chúng tộc mà để phú thọ.
ผมคือโขด้วยสัพวาจา เทวทันนัง

นี่ค่ะคือภาพตอนที่ยังประทับร่างอยู่
ปู่พญาศรีนินนาคาราชประทับร่างอยู่
คำถามคือแล้วถ้าหากว่าออกไปจากร่างแล้วล่ะ
ไม่ใช่ช่วงเวลาประทับร่างเนี่ยค่ะ
ผู้ชายคนนี้ร่างทรงคนนี้เขาจะมีลักษณะยังไงเสียงเขาเป็นยังไง
เสียงที่แบบเขาพูดจาเป็นยังไงลองดูนิดนึงไหมคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่ากูบ่ได้พอเบิ่งแล้วสิมี
โชคทุกคนเด้อ สาธุ สิ่งที่เฮ็ดนี่ก็สิ
ไปข้างหน้า มนุษย์
บ่เห็นกายทิพย์เห็นแต่กายหยา
คล้องจิตให้มันเที่ยง คล้องกาย
ให้มันเที่ยง งวดนี้ขอจักผู้ละสิบล้านได้เป็นหยังค่ะ โอ้ยบ่โลภปานนั้นดอกครับ ผมขอหกล้าน
เอฟ ซี พ่อ เพื่อ เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซี พ่อไว้ เพื่อ

นี่ค่ะก็ไปขอโชคขอลาบกันนะคะ

ค่ะนี่นะคะก็ถ้าเกิดไม่มีมาประทับร่าง

ลักษณะการพูดการจาเสียงก็เป็นปกติ
ก็เหมือนผู้ชายปกติคนนึงอะนะคะ
นี่บ้านหลังหนึ่งเขาเชิญไปใช่ไหม
ค่ะทีมข่าวของเราตรวจสอบนะคะ
ร่างทรงคนนี้เขามีสำนักนะคะ
อยู่ที่บ้านโนนสะอาดตำบลบ้านชัย
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ห่างจากคำชโนธประมาณสามสิบกิโล

ร่างทรงคนนี้คือนายนัทพัฒนาทันตรึก

ก็อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงพ่อปู่พญาศรีนินนาคราชมีอายุกว่าเจ็ด
ปีจุติมาคอยช่วยเหลือมนุษย์นะคะก็ลักษณะแบบนี้เรา
นำเสนอข่าวบ่อยมากคุณผู้ชมก็ถามว่าทำไมเรานำเสนอข่าวลักษณะแบบนี้

เพราะยังมีอยู่ในสังคมไทยเยอะแบบนี้จริงนะคะ

แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเชิญไปก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น
ใช่ไหมฮะไปหาลงหาเลขอะไรก็ไม่รู้

แล้วตอนเชิญไปไก่เกยอะไรก็ไม่ไล่
เสียงไก่มาปนกับเสียงพญานาคหมดเลย
เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าเสียงใครเป็นเสียงใครเดี๋ยวพ่อปู่งง

ผู้ที่เขาเลื่อมใสสัทธา
และเคารพเชื่อถือ
ศรัทธาพญานาคเนี่ยมีนะฮะ
แต่เขาก็ไม่เคยไปทำหรือว่าไปหาอะไร
อย่างคนคนนี้ที่เขาทำใช่ไหมฮะ
เพียงแต่ว่าในมุมนึงเนี่ยอันนี้เราต้องคุยกันให้ชัดก่อนว่า
คือถ้าไม่ได้มีใครไปแจ้งความ
ไม่ได้มีใครบอกว่าถูกหลอกลวงถูกช่อกงถูกทำร้ายอะไรยังไงเนี่ย
อันนี้ก็เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะถ้าคนจะเชื่อนะ
ใช่เพราะคนก็ถามว่าแล้วการมาเป็นร่างทรงแบบนี้
มาอวดอ้างอิทธิฤทธปฏิหารลักษณะแบบนี้ค่ะ

เพราะว่าเขาก็มีลูกศิษย์เขาก็มีคนเชื่อของเขา
ถ้าเขาไม่ได้มาเรียกรับเงินมาหลอกเอาเงินอะไรแบบนี้
หรือต่อถ้าใครจะไปให้เขาหรือเขาจะไปเรียกจากใคร
จะไม่มีใครแจ้งความอะใช่ไหม
หรือเขาไม่ได้ไปโอ้โหถึงขั้นไปทำให้เกิดความแตกแยกในสังคม
ไปนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แล้วตำรวจเห็นอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะนี่ไงคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะลูกศิษย์ลูกหา
คนที่เขาศรัทธาเชื่อมั่นในร่างทรงนี้เขาก็ไม่น้อย

ถ้าจะมีใครตั้งตนเป็นรัฐทงรัฐธิอะไรก็แล้วแต่
ถ้าจะมีใครไปจะห้าคนสิบคนร้อยคนอะไร
คนจะไปเชื่อถืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ได้
หลอกลวงเขาไปช่อกงเขาแล้วมีคนไปแจ้งความ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขติของเรา
ฮะวันนี้ไปที่ตำหนักของร่างทรงคนนี้นะครับ
หลังจากที่เรารู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนเหมือนที่คุณเข็มมาสอนบอกใช่ไหมนี่ฮะ
อยู่ที่หมู่บ้านโนนสะอาด ที่อุดรธานีนะครับเป็นบ้านปูนชั้นเดียว ใช่ค่ะ
พอไปถึงเนี่ยด้านหน้ามีป้ายข้อความเขียนระบุเอาไว้นะครับว่า
ตำหนักศรัทธาบารมีธรรมเพชรนาคาราชเพชรปฐุมมา
แล้วได้เจอกับนายนัทพัฒน์ด้วยผู้ที่เป็นร่างทรงพ่อปู่พญาศรีนิน พ่อปู่พญาศรีนินนคราช

นี่นะฮะ คือนายณัฐพัฒน์ นาทันตรึกอายุห้าสิบสองปีเนี่ย
เขาจะ พิการก็คือแขนขาลีบ ทั้งสองข้างเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนที่คุณติไปเนี่ยไปถึงเนี่ยนอนอยู่ที่เต็นต์สนามข้างตำหนัก

ถามข้อมูลต่างเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นายนัทพัฒน์บอกกับเรานะครับบอกว่าเขาคือคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปจริง
ที่มีการเผยแพร่กันอยู่เนี่ยที่เป็นข่าวนะขณะนี้
นี่ฮะนี่คือตัวจริงของเขานะครับที่ติไปเจอมา
เมื่อหลายปีก่อน นายนัทพัฒน์บอกว่า
เขาฝันเห็นพ่อปู่พญาศรีนินนคราชมาเข้าฝัน
แล้วบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยตัวเขาจะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
โดยพ่อปู่เนี่ยมีอายุไขมากว่าเก้าหมื่นล้านปีแล้ว
ล้านปีนับนิ้วไม่ถูก
หลังจากนั้นตัวเขาก็ เริ่มเข้าทรง ปู่พญาศรีนินนคราชได้
แล้วก็กลายเป็นที่พึ่งให้กับลูกศิษย์ลูกหา
ให้กับคนที่เดินทางมาขอโชคขอลาบ
ขอเรื่องการงานขอเรื่องธุรกิจต่าง
นายนัทพัฒน์บอกว่าเขาเนี่ยเกิดก่อนยุคไดโนเสาร์นะ
แล้วอาศัยอยู่ใต้พิภพนะคุณเขียนมาสอน
ร่างกายเนี่ยเป็นกายทิพย์ ไม่ได้ศูนย์พันธุ์เหมือนไดโนเสาร์
เขาเนี่ยจะยังคงวนเวียนคอยช่วยเหลือมนุษย์โลกอยู่

ที่เห็นว่าส่งเสียงคำรามร้อง
ตอนเข้าทรงเนี่ยนั่นคือการพ่นพิษของพญานาคออกมา

บอกพญานาคเนี่ยมีพิษต้องพ่นพิษออกมา
นี่ไม่กลัวไปโดนลูกหลานที่มาขอโชคขอลาบเลย

เข้าเขาเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม
ถ้าพูดไปก็คือเจ้าปู่ศรีสุโธนั่นแหละ
ไปเรียกร่างสังขารให้มา
ให้มาแต่ไม่รู้ว่าท่าน
สอนแล้วดวงจิตนั้นจะเป็นองค์ใดมา
แล้วเมื่อสมัยก่อนเมื่อเก้าล้านปีนะ

พ่อปู่ศรีสุโธหรือว่ามีอีกครับ

คืออันนั้นท่านจะไม่เล่าประวัติแบบนั้น

ท่านแค่บอกท่านอายุไขแบบนี้

ถ้าพูดแบบเราเนี่ยมีแบบนั้นแหละ
เกิดมาก่อนพระพุทธเจ้า แต่มันยังไม่ใช่ในห้วงห้วงเวลา
ทีนี้คลิปเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงสวมชุดขาวที่ไปหาที่ตำหนักนะฮะ แล้วก็ร้องไห้นะ ค่ะ
นายนัทพัฒน์บอกว่าเป็นเพราะว่าเขาอุ่นใจที่เขาได้เจอพ่อปู่นะฮะ
ร้องไห้ออกมาด้วยความปลื้มปิติยินดียืนยันว่าตัวเขาไม่ได้เอาความพิการแขนขาลีบ
มาหากินมาหลอกลวงใคร แล้วไม่เคยบังคับใครให้มากราบไหว้ด้วย
บางคนเขาก็มองว่าพ่อแสดงเป็นการแสดง อันนั้นก็แล้วแต่จะคิด ครับ

ถามว่าจิตตกไหมที่ข่าวออกไป
ปู่บอกว่าจิตไม่มีวันตกในธรรมพระพุทธเจ้า
เพราะเราต้องรู้ว่าอุเบกขา

ถ้าต้มตุ๋นถ้าว่าหลอกลวงเอา

ที่สอบถามตรวจสอบกันมาเนี่ยเขาเคยบวชพระนะครับ
ที่วัดแห่งหนึ่งทางภาคเหนือเมื่อปีสองห้า
แล้วก็ศึกมามาแต่งงานนะมีภรรยานะ
จากนั้นก็กลายมาเป็นร่างทรงให้กับปู่พญานาค
ที่เขาบอกว่าชื่อปู่พญาศรีนินนคราช
แล้วก็เริ่มดูดวงด้วยนะดูดวงดูโชคชะตาแล้วก็บอกว่าให้โชคลาภได้ด้วย
ก็ทำมาตั้งแต่ปีห้าสามจนมาถึงปีหกสาม สิบปีนะลูกศิษย์ที่มาขอพรเนี่ย
เขาก็เริ่มพูดพูดกันว่าโอ้ยมาขอพรแล้วประสบความสำเร็จในธุรกิจ
ถึงขั้นมาสร้างตำหนักให้เยอะให้อยู่เลยนะก็คือนี่แหละที่ติไปนี่แหละนะครับ
เมื่อก่อนเป็นบ้านไม้หลังเก่าชำรุดซุดโทรมเนี่ยลูกศิษย์เข้ามาสร้างตำหนักให้
ท่านผู้ชมครับติได้คุยกับภรรยาของนายนัทพัฒน์ นะฮะชื่อว่าเกตนะครับ
เธอบอกว่าก่อนหน้านี้อยู่กรุงเทพ ตัวเองเนี่ยเป็นคนเขียนหนังสือไม่ได้
อ่านหนังสือไม่ออก จนกระทั่งฝันคือตอนในฝันเนี่ยฝันเห็นหน้านายณัฐพัฒน์เลยนะ
กำลังเข้าทรงพ่อปู่อยู่ ก็เลยออกตามหาว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้คือใคร
สุดท้ายเจออุ้ยใช่หน้าเหมือนในฝันเลย เธอบอกว่าเธอก็สามารถสื่อสารกับพญานาคได้เหมือนกัน
เพียงแต่ว่าเธอจะไม่มีการแสดงออกไม่มีท่าทางออกมาเหมือนกับสามีเท่านั้น
เรา เขียนภาษาไทยไม่ได้เลย เราจำได้เราอยู่กรุงเทพ เราพูดภาษาของเรา เขาก็ว่าเราบ้า
ก็กักตัวอยู่ในห้อง ไม่ออกไปไหน
แม่พูดภาษาของแม่คือตอนนั้นเขามาสื่อสารกับเราแล้วใช่ไหม

เหมือนเราเกิดขึ้นมาเหมือนเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราจะพูดกับใครล่ะ
เราจำใครไม่รู้เรื่องอย่างนี้เหมือนเราเป็นคนบ้าน

ลองยกตัวอย่างพูดยังไงสำเนียง

อะไรนะครับ

ไม่เหมือนร่างทรงที่พูดแบบนั้น
นี่เราก็จะพยายามถามว่าเอ๊ะเธอจะส่งหรือว่าสื่อสารอะไรยังไงใช่ไหมฮะ
คือพอคุยกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคุณติก็กำลังส่งภาพส่งข่าวมาให้กับเราที่กรุงเทพ
ทุกผู้ชมครับอยู่ดีเนี่ยฮะ
แล้วตัวเธอเนี่ยก็สวดภาษาเทพออกมาเลย
ที่มาที่กินวิเนสนาพทานกุณิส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

นี่นั่งสับมะม่วงอยู่นะท่านผู้ชมครับ
ถามว่าเอ้ยนี่อะไรคืออะไรอะเขาบอกว่านี่แหละ
คือพ่อปู่พญาศรีนินนคราช
แล้วตอนนั้นเนี่ยมีคนใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายติดได้พอดี

มันก็แสงเสริงภาพซ้อนอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราบอกว่านายนัทพัฒน์คนนี้
ปู่พญาศรีนินนาคาราชเนี่ยค่ะ มีแฝดหรือเปล่า

ใช่เพราะทีมข่าวของเราบอกว่าจะเห็นผู้ชายหน้าเหมือนกันเลย
แต่ผู้ชายคนนี้จะนุ่งขาวห่มขาวนะใส่ชุดขาวตลอด
แล้วหน้าเหมือนกันเปี๊ยบเลยตาฝาดหรือเปล่าหรือยังไงหรือเป็นฝาแฝด
ตกลงแล้วมีฝาแฝดจริง

มีฝาแฝดค่ะนายนัทพัฒน์มีฝาแฝด
แล้วเขาก็มีพิธงพิธีอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
แล้วเขาก็ทำพิธีทั้งคู่ค่ะ
นายนัทพัฒน์อายุห้าสิบสองพี่ชายฝาแฝดก็นุ่งขาวห่มขาวก็ทำพิธีเป็นร่างทรงพญานาคเหมือนกัน
นายนัทพัฒน์เป็นร่างทรงปู่พญาศรีนินนาคราช เป็นพญานาคที่มีกายสีนินหรือสีดำ ครับ
พี่ชายฝาแฝดเป็นร่างทรงพญานาคเหมือนกัน แต่จะนุ่งขาวห่มขาว อืม
และจะเป็นคอยทำพิธีพอถึงวาระสำคัญค่ะ

เขาจะแขนขาปกติค่ะนี่เห็นไหมยืนได้ แขนขาปกติใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยค่ะ
ไปที่ตำหนักของฝาแฝดคู่นี้เยอะมาก พี่ชายของนายนัทพัฒน์เนี่ย ครับ
จะเป็นคนสวดมนต์นะคะเวลาทำพิธีต่างนี่นะคะ
คนพี่นะคะครับนี่อยู่กันทั้งคู่เลยคู่กัน
นายนัทพัฒน์มีเหมือนเคราใช่ไหมเห็นไหมเป็นเครายาว
แฝดผู้พี่จะเหมือนมีหนวดบางทีก็โกนหนวดแต่ก็จะสังเกตง่ายคือ
เขาจะใส่ชุดขาวตลอดถ้าเกิดเป็นแฝดผู้พี่อะนะ
นัทพัฒน์เหมือนนั่งกินหมากกินอะไรอยู่เนี่ยใช่ไหม คือ
คาดว่าฝาแฝดคู่นี้ค่ะเหมือนกับเคยบวชมาก่อนนะคะ ครับ
ก็เลยเวลาท่องคาถาท่องบทสวดมนต์อะไรเนี่ยมันก็จะมีการใช้ภาษาบาลี
แต่ว่าเขามีท่าทางเขาวางตัวทำให้คนค่อนข้างจะเชื่อ
ค่อนข้างจะเลื่อมใสทำลักษณะท่าทางคล้ายกับพระอะค่ะ
คนจะศรัทธาเยอะมากนะคะ มีผู้หญิงคนนึงที่นั่งอยู่ข้างๆนายณัฐพัฒน์บ่อย
ก็เป็นหนึ่งในผู้ทำพิธีในตำหนักนี้ค่ะ ทีมข่าวของเราไปเจอคลิปคลิปหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้ทำพิธีให้กับลูกศิษย์ด้วยนะคะนี่ค่ะ
ทำพิธีให้กับลูกศิษย์ที่ไปที่สำนัก ครับ
แล้วก็ใช้ภาษาที่ฟังไม่ค่อยเข้าใจเราไม่แน่ใจว่าภาษาอะไรนะคะ
คำเป็นภาษาไทยบางคำเป็นภาษาบาลีแต่บางคำเราจับใจความไม่ได้จริง
มั่นใจให้คุณผู้ชมช่วยฟังดีกว่าค่ะ
คือส่วนหนึ่งเนี่ยที่คน เชื่อหรือว่าเคารพสัทธาในตัวร่างทรงที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะ กับ

พวกเขาอะไรเขาก็ว่ากันไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะการเปล่งภาษามาคล้าย
กับภาษาบาลีที่พระสวดหรือคาถงคาถาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นับไอเอออะไรอย่างนี้นะ เราก็เลยไปถามพระมหาภัยวันวรวโนนะครับ
ท่านอยู่ที่วัดสร้อยทองนะฮะเกี่ยวกับเนี่ยร่างทรงปู่พญาศรีนินนคราช
ที่ลักษณะเหมือนกับมีภาษาบาลีภาษาเทพภาษามะคดอะไรก็แล้วแต่
คนก็เลยคิดว่ามีคาถาอะไรจริงพูดเป็นภาษาบาลีภาษาพระหรือเปล่า
พระมหาภัยวันท่านสอบ เปรียญธรรมเก้าประโยคได้ตั้งแต่สามเณรเลยนะฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านก็จะแตกฉานเรื่องภาษาบาลีแน่นอนนะครับ
ท่านดูคลิปแล้วฟังแล้ว ท่านบอกว่าบอกได้เลยสามคำ
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฝากไปยังแฟนข่าวไทยรัฐนิวโชว์เลย
เลอะเทอะ เพี้ยน ไร้สาระ ภาษาที่ร่างทรงเขาเปล่งเสียงออกมาเนี่ย
คือมันเหมือนกับมีคำภาษาบาลีจริงอะแต่มันก็เป็นสวดมนต์บทสวดมนต์ของพระในท่อนต่าง
ซึ่งพอเอามารวมกันแล้วเนี่ยไม่ได้มีความหมายอะไรเลย
คือเหมือนกับพูดพูดเปล่งออกไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้มีความหมงความหมายอะไรเลย
คนก็เลยหลงเชื่อคิดว่าเป็นภาษาของพญานาค

เชิญปูลงประทับร่างแล้วก็
เลอะเทอะ เพี้ยน ไร้สาระมาก

คือพวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่ชอบมโนไปเรื่อย

แต่มาลองฟังแล้วเมื่อกี้เนี่ยไอ้ภาษาที่เขาพูดเนี่ยมันมั่วส่งเดชเลย
เหมือนจำมาพูดเดี๋ยวบอกเป็นภาษาบาลีแต่พูดไม่ได้สับอะ
คือจำศัพท์นู้นศัพท์นี้มาพูดส่งเดชไปเรื่อย
แล้วคนก็ใครที่ไม่เคยเรียนภาษาบาลีใช่ไหม
แต่มาคดอะไรอย่างเงี้ยก็แปลไม่ได้
ก็คิดว่าโอ้โหนี่แหละพญานาคของจริง

มารวมต่อต่อกันให้มันดูให้มันดูศักดิ์สิทธิ์ไง
โอ้โหพญานาคพญานาคตัวนี้จะมาจากอินเดียพูดภาษามคตได้
แต่คำภาษาที่เขาพูดมันไม่ได้มีความไม่มีความหมายอะไรเลย
เอาอะไรมาใส่จับใส่ยำกันไปเรื่อย
พระมหาภัยวันท่านฝากข้อคิดนะครับทุกท่านครับ
ท่านบอกว่าคือเรื่องแบบนี้ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้
แต่คนที่เชื่อเนี่ยอยากฝากให้ข้อคิดคือเชื่อหรือว่าศรัทธาเรื่องของพญานาคได้
แต่ให้เชื่อศรัทธาในเรื่องของบุญบาปเรื่องของความดีการทำความดี
อย่าไปหลงเชื่อพวกร่างทรงขอโชคขอลาบ
ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะพานถูกหลอกกันได้นี่พระท่านฝากบอกมานะฮะ อ่า อืม